ไม่รู้เลยมีดาราคนหนึ่งเขาใกล้จะคลอด
แล้วเขายังไม่รู้เลยเขาจะแม่รู้เปล่าเขาท้องอะ

ไหม ดังสิ แองจี้เปิดประเด็น ขอ ใครว่าดาราจะคลอด
แม่ก็บ่อย อุ้ย อุ้ย พี่มดไม่เป็นทันทำอะไรเลยนะ
อีกสามนาทีที่กำลังจะต้องแบบจบรายการไปเข้าไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยไม่ไป ไหนเลยนะนั่นแหละ

ไม่รู้สนิทไม่สนิทแต่คือพูดออกมาคือระดับประเทศเลย
ช่างสังเกตน่ากลัว มาก ไม่แล้วคือ แบบ แม่
ไม่มีใครรู้เขาท้องแล้วเขาจะคลอดอยู่แล้วเนี่ยคลอดกว่าพี่
บอกตัวอักษรตัวสุดท้ายของชื่อเขาก็ได้อะ

พูดไปเรื่อยอะไรเขาจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย

ถามจากแองจี้เลยค่ะแองจี้รู้ทุกอย่างเลย

จริงเกือบเห็นเขาหน้าจอเขาทุกวัน
ช่องอะไร

ช่วยดูข่าวโบเมลดานิดนึง

โบเมลดาลงรูปเซ็กซี่ตอนกลางคืนอเล็กมาคอมเมนต์

มาเม้นจบ

ก็ฉันรู้แต่พวกเธอไงคนรอบตัวฉันจะรู้แต่แบบ

เซตพี่เมย์คุณจุ๋ย ไม่แต่บอกว่าเขา

พอกับคุณแม่นี่แหละไม่ได้ไม่ได้เด็กรุ่นนี้
ถ้าสมมุติสี่สิบกว่าเราก็ให้ท้องไปเถอะ

กว่าลูกจะรับปริญญาก็ไม่รู้จะวิ่งไหวกันอยู่หรือเปล่า

มีรุ่นคุณแม่ก็เราอีกคนก็คือเด็ก

ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา